อันนี้ก็ไม่รู้สรุปได้หรือเปล่าคุณผู้ชม ฮะ คือเวลาคนงานเนี่ยเขารับงานจากเจ้านายมา ค่ะ ฮะ
บอกว่าปิดตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะเวลาจะปิดงานแล้วแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้หัวหน้าดู
เนี่ยลูกน้องก็ถ่ายปุ๊บ ว่าปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะ ส่งส่งส่งส่งให้นายอะ ครับ ค่ะ
นายส่งกลับมาถาม ใครอยู่บนตู้อะ เออ
ใคร

ตาใส่เสื้อยืดคนปีนขึ้นไปข้างบน
คือตายังสะท้อนกับแสงไฟ ใช่
เหมือนกับแบบถ้าเกิดว่าแฟลตอะนะแต่นี่มันก็ไม่น่าจะ

เจ้าของภาพชื่อว่าคุณเอกราชอายุ สามสิบ ปีครับนักข่าวก็ไปคุยกับพี่เอกราช
เล่าให้ฟังว่าวันที่ถ่ายเนี่ยสามมิถุนายนวันนั้นตรงกับวันพระ
พี่ชายที่รู้จักกันเนี่ยให้ลูกน้องที่เข้าเวรทำงานเนี่ยนะไปปิดปิดประตูของตู้คอนเทนเนอร์ อืม
ซึ่งปกติเวลาไปตรวจตู้เนี่ยลูกน้องก็จะไปกันเป็นคู่นะ

ช่วยกันแล้วก็ถ่ายรูปมาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งรูปมาให้หัวหน้างาน
ว่าเนี่ยเอาของใส่เรียบร้อยแล้วนะปิดตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะหัวหน้า
ทีนี้หัวหน้าซึ่งก็เป็นพี่ชายของเจ้าของภาพนี้นะ

ถามลูกน้องกลับไป มีคนยืนอยู่บนตู้หรือเปล่า
ลูกน้องแงนหน้าดู ก็ไม่มีใครนะแต่กลัววิ่งออกมาก่อนฮะ อ่า

ผมดูที่แรกผมว่าก็ไม่ใช่นะแต่ผมก็ไปซูมดูอีกทีก็เออใช่

ว่าแบบผมนี่สยายมาเลยแบบใครดูก็แบบขนลุกนะพี่

ก็ตรงแขนมีผมดูมีมี
ด้วยข้างขวา พี่เขาก็บอกว่าเป็นเขมรครับผม

เขมรนี่ไปโดนรถ

นี่ไงเขาพูดถึงคนงานชาวกัมพูชา

โดนตู้คอนเทนเนอร์ทับร่างครับ ค่ะ

ข้างหลังเป็นที่อยู่ของเพื่อนผู้ตาย
ซึ่งก่อนเสียชีวิตเนี่ยผู้ตายมักจะมาตรงนั้นตลอดฮะ
คาดว่าก็น่าจะเป็นคนงานชาวกัมพูชาคนนั้นแหละที่เสียชีวิตไป

คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนต้นปีแล้วเราก็เล่าข่าวนี้ไปด้วยเหมือนกันนะ

นี่แหละฮะแล้วหลังจากเจอภาพเงาปริศนานั้นเข้าไป

กลัวสิกลัวทุกคนกลัวหมด
ก็เลยพากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ครับ